คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ประทึกบนท้องถนนครับ

มันเป็นเหตุการณ์ที่รถพ่วงสิบแปดล้อเบรกไม่อยู่
แล้วไปพุ่งชนรถคันอื่นรวมแล้วห้าคันน่ะดูสภาพกันหน่อยค่ะครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูมุมกล้องวงจรปิดเมื่อ กี้นี้แล้วก็อันนี้ครับ
ที่รถหกล้อมันทุกลังกระดาษเนี่ยคือจริงจริงเขากำลังจอดรอสัญญาณไฟอยู่นะ
แล้วพอมันเป็นมุมไฟเขียวเป็นมุมไฟเขียวรถค่อยๆเคลื่อนตัวออกเนี่ย
ปรากฏว่ารถพ่วงสิบแปดล้อเสียหลักแล้วก็มาพุ่งชนท้ายรถหกล้อ
นี่ มุมตรงนี้ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้รถพ่วงพลิกคว่ำ
นี่จังหวะที่มาแล้วค่ะโอ้โห แล้วไอ้ของที่มันอยู่ในรถอะ
คือข้าวสาลีที่เขาบรรทุกมากี่ตันกี่ตันเนี่ยมันกระจายเกลื่อนถนนแบบนี้เลย
แล้วรถบรรทุกเองก็พุ่งถลายไปไปชนประตูฝั่งซ้ายของรถกระบะคอกที่อยู่ข้าง
รถบรรทุกพลิกตะแคงพลิกคว่ำเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือเอาอุปกรณ์ตัดทางเนี่ย
ไปช่วยคนที่อยู่ในห้องโดยสารสองคนมีคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะ
แล้วก็คนนึงนั่งมากับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อด้วยส่วนฝากฝั่งคนขับรถบรรทุกน่ะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ ขณะที่คนขับแล้วก็ผู้โดยสารที่มากับกระบะคอกก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ดังนั้นแปลว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บคือฝั่งรถพ่วงสิบแปดล้อทั้งสองคน
นอกจากนี้ค่ะรถคันอื่นที่ได้รับผลกระทบด้วยก็มีอะไรบ้าง
แต่ว่าคนขับปลอดภัยนะคะรถทั้งหมดที่เสียหายจากเหตุการณ์นี้ห้าคันค่ะ
บอกว่าจริงเขาก็จอดรอไฟแดงอยู่นะจังหวะที่ไฟเขียว
เขากำลังจะเคลื่อนตัวแต่แหมมีรถฉุกเฉินออกมาจากแยก
จะไปรับเคสพอดีค่ะทุกคันเลยเบรกทีนี้พอทุกคันเบรก
รถสิบแปดล้อที่วิ่งตามหลังมาเบรกไม่ทันแล้วก็พุ่งชนแบบนี้เลยค่ะ
ไฟเขียวพวกผม มีรถกู้ภัยหรือรถโรงพยาบาลนี่แหละครับ
ผ่าไฟแดงมาแต่มีรถจอดอยู่หน้าผมคันหนึ่ง
แล้วก็รถฝั่งฝั่งเลนเลนขวาเลนขวาอีกคันหนึ่ง
มีรถตู้จอดอยู่หน้าผมคันหนึ่งผมคันที่สอง
คู่กับวีโก้คันนี้ครับแล้วทีนี้พอเขาไปพ้น
รถรถข้างหน้าก็ เลื่อนไปข้างหลังมาเลยครับ
พวกผมยังไม่ยังไม่ได้ใส่ท้ายเราเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ผ่าไฟแดงคันฝั่งมาทางนู้น
ผ่าไฟแดงมาครับมีรถมูลนิธิอะเขามา
ผ่าตัดหน้าไป เราไฟเขียว แล้วเราก็เบรกเบรกอยู่กันหมดเลย
มีรถนำหน้าอยู่สองคันนะฮะแล้วรถเก๋งตามหลังหนึ่งคัน
แล้วน่าจะเป็นป้ายแดงคณะตามแล้วก็น่าจะรถสิบล้อเบรกไม่อยู่แล้วก็ชน
นี่ตำรวจก็ต้องเอาหลักฐานไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดในมุมนี้นะคะ
รวมถึงกล้องหน้ารถเอาไปประกอบสำนวน
แล้วก็สรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โอ้โหมาแบบว่าไม่เบรกนะคุณนะแล้วก็เสียหลักนะฮะ